คุณผู้ชมฮะแล้วก็ในบรรดาสูตรจัดตั้งรัฐบาลต่าง
ตามท่าทีของพักการเมืองและสวต่างแสดงจุดยืนชัดเจน
แทบทุกสูตรเลยต้องไม่มีก้าวไกลเป็นรัฐบาลนะครับ
อย่างสูตรล่าสุดที่หลายคนตั้งฉายาไว้ว่าเป็นสูตรมองโลกสวยของพักเพื่อไทย
ก็คือสูตรไม่มีลุง ไม่มีลุงและไม่มีเรา
สูตรนี้จะเหลือสามพักการเมืองที่ตามมาอยู่กับพักเพื่อไทย
ก็คือประชาชาติเก้าเสียงของอาจารย์วันนอร์
เพื่อไทยรวมพลังอีกสองเสียงแล้วก็เสรีรวมไทยอีกหนึ่งเสียง
แล้วก็ดึงภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียงชาติไทยพัฒนาสิบเสียง
พักชาติพัฒนากล้าอีกสองเสียงนะครับแล้วก็พักประชาธิปัตย์
ในปีกของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพัก
อีก สิบเก้า เสียงเข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาลก่อน
เป็นกลุ่มแรก เอ๊ะถ้าเกิดว่ารวมทั้งหมดนี่พี่บุ๊ค
ก็เกินครึ่ง แต่มันก็ฉิวเฉียดเหมือนกันนะ
เกินครึ่งของสมาชิกสภาพผู้แทนราชดรแล้วนะฮะ
โดยหวังว่าพักก้าวไกลที่ตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียง
เพราะว่าลาออกไปคนหนึ่งก็คือสสไอซ์สสไอซ์ระยองนะ
แม้จะถูกขอร้องให้ขยับไปเป็นฝ่ายค้าน

แต่ก็พร้อมจะยกมือโหวตให้แคนดิเดตนายกจากภักดิ์เพื่อไทย
เพื่อขับเคลื่อนกลไกประชาธิปไตยต่อไป
ไม่จำเป็นต้องพึ่งเสียงสว.
เมื่อรวมทั้งหมดแล้วจะได้เสียงโหวตถึง สี่ร้อยห้า เสียง
สูตรต่างตอนนี้มองว่าก้าวไกลแม้จะถูกผลักเป็นฝ่ายค้าน
แต่ก้าวไกลจะยังยกมือในการโหวตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทย
ปล่อยข่าวบีบโหวตให้
คุณผู้ชมฮะทั้งที่เพื่อไทยยังไม่สรุปผล
การไปหาเสียงจากสสสวมาให้ฟังเลย
และจะมาเล่นสกปรกแบบนี้ปล่อยข่าวว่าก้าวไกลจะบีบ

คุณผู้ชมนี่เป็นหน้าหนึ่งนะผมยืนยันว่าหน้าหนึ่งเขาขึ้นจริง
แล้วมีคนพูดจริงจากก้าวไกล
ดังนั้นสูตรต่างที่บอกว่าแม้ก้าวไกลจะถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้าน
แต่ยังยกมือโหวตให้เพื่อไทยมันเป็นไปได้ไหม
นี่แหละค่ะถึงบอกไงว่าต้องจับตามองเรื่องสูตรจัดตั้งเนี่ยนะคะ
แล้วอยากให้ฟังค่ะฟังอดีตนายกของไทยหน่อย
คุณอานันต์ปัญญารชุนค่ะพูด ถึงเรื่องนี้เกี่ยวกับสวนะ โอ้ ครับ
บอกว่าสวเนี่ยอย่าขวางเจตนารมณ์ของประชาชนลองฟังค่ะ
สังคมไทยอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติที่สุด สิ่งที่เห็นอย่างชัดที่สุด ก็คือการให้สวที่มาจากการแต่งตั้ง
มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกนายก ผมก็มีเพื่อนที่เป็นสวอยู่หลายท่าน
ที่ผมยังให้ความเคารพอยู่ และยังเชื่อใจอยู่ แต่จะเป็นด้วยเหตุการณ์บังคับตัวเขาเอง คือเหตุการณ์แวดล้อมต่างๆ ที่ทำให้เขา รับใช้เป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือที่
ขวาง เจตจำนงของประชาชน
อันนี้เอาให้คุณผู้ชมได้ฟังบางช่วงบางตอนนะคะที่อดีตนายกรัฐมนตรี
อย่างคุณอนันต์ปัญญารชุนได้กล่าวปราธกฐาบนเวทีค่ะ

คืองานแสดงภาพ ห้าสิบ ปี สิบสี่ ตุลา ห้าสิบ ศิลปิน สีสันแห่งเดือนตุลานะคะ
จัดขึ้นที่หอนิทัศกาลมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธประสานมิตร
งานนี้จัดขึ้นเมื่อเมื่อวานนะคะ
แล้วนายอานันต์กล่าวถึงสภาพการเมืองที่ไม่ปกติของประเทศ
โดยเฉพาะสวแต่งตั้งแต่กลับมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกนายกตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ
แม้ว่าสวเหล่านั้นเข้าใจถึงสถานการณ์ที่มันไม่ปกติ
แต่ต้องยอมรับใช้เป็นเครื่องมือกีดขวางเจตจำนงของประชาชน
ดังนั้นก็อยากให้สังคมไทยเห็นถึงต้นต่อของรากเง่าปัญหา
ที่มันเกิดขึ้นในไทยขณะนี้ด้วยนะคะ
คุณอานันต์ปัญญารชุนเนี่ยอายุ เก้าสิบเอ็ด แล้วนะคะคุณผู้ชม
เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สิบแปดของประเทศไทย
แล้วก็เป็นอดีตนักการทูตได้ขึ้นรับตำแหน่งเนี่ย
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์รัฐประหาร รสช.ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปี สองพัน
แล้วภาพจำของคุณอานันต์นี่คือถือว่าเป็นผู้นำประเทศ
มีการบริหารประเทศด้วยความ โปร่งใสนะคะ ครับ